ยาวอ่ะ

ข่าวใส่ไข่สดใหม่

ไม่เป็นไรหรอกเขาเตะแต่พรุ่งนี้ก็มีอีกฮะพรุ่งนี้มีอีกวันหนึ่ง
พูดอย่างนี้นะครับ
วันนี้ไทยรัฐหน้าหนึ่งเลยก็คงจะเป็นเรื่องของอามาเรียจาคอปถูกต้องไหมฮะเอมมี่
ซึ่งจริงแล้วแอมมี่เนี่ยก็เป็นเรื่องเป็นราวกัน มาสักแป๊บหนึ่งแล้วอยู่บนนี้เลย
จากข่าวเฉาว่าวงการบันเทิงเนี่ย
ถ้าใครได้ติดตามรายการคุณชูวิทย์
คุณชุวิตก็ได้ออกมาวิเคราะห์คดีนี้เหมือนกัน
คุณชุวิตเขาบอกว่าเฮ้ย คดีนี้น่า

เขาพูดเฮ้ยเลย ว่าน่าจะลำบาก เออเออ อืม

กำลังเลยเจอเครื่องชั่งอยู่ด้วยเจอถุงอยู่ด้วย

คนที่ส่งรูปมาให้ฉันดูก็คือเธอหรือเปล่า

แต่ผมไม่ได้ติดตามข่าวนี้เลย

บอกเพิ่งมาเริ่มเล่นยาเนี่ย
เขาอาจจะขายส่ง ใช่คุณไปเจออย่างนั้น

ในข่าวในข่าวเขามีเป็นเรื่องเป็นราวเลย

คือในที่สุดจนแบบว่าคน

ก็มา เจอ ก็เจอทั้งสองคนเนี่ยอยู่ด้วยกันนะความคืบหน้าเมื่อวานนี้ที่สนสายไหมเนี่ยนะฮะ ที่มา ซื้อ
รองผู้กำกับสอบสวนสนสายไหมกล่าวว่า เมื่อวานนี้ได้นำตัวนางสาวอมาเรียหรือเอมมี่
มาสอบปากคำอย่างละเอียดเมื่อสอบปากคำเสร็จได้รวบรวมหลักฐานยื่นคำร้อง
เพื่อส่งไปฝากขังต่อที่จังหวัดมีนบุรีในช่วงบ่ายที่ผ่านมาฮะ
โดยคาดว่าน่าจะขอคัดค้านการประกันตัว ตำรวจเนี่ยก็จะขอ คัดค้านการประกันตัวเอาเหรอ ไงอะ
ส่วนเรื่องจะขยายผลก็เป็นส่วนของเจ้าหน้าที่คนละส่วนกันแล้ว
อันนั้นก็จะเป็นส่วนของเจ้าหน้าที่ตำรวจ หนึ่งเก้าหนึ่ง เป็นคนดำเนินการ
ขณะที่เอมมี่ได้เปิดเผยกับผู้สื่อข่าวว่าตอนนี้สภาพจิตใจเนี่ยถามว่าเป็นยังไง
นางก็บอกโอเคมันก็ดีขึ้น
เมื่อเกิดเรื่องนี้ขึ้น แม่ของตนเนี่ยก็ใจสลาย ร้องไห้ตลอดเวลา
หากหลุดพ้นคดีจะพาออกนอกวงการไปอยู่ต่างประเทศทันที
นางพูดอย่างนี้เลยนะฮะยืนยันว่าเป็นเพียงผู้เสพเท่านั้น
และยาดังกล่าวไม่ใช่ของแฟนนุ่มด้วย

ยาดังกล่าก็ไม่ใช่ของแฟนหนุ่มด้วย
ของแมวที่บ้านนางหรือเปล่าบ้านนางเลี้ยงแมวเอาไว้
ขณะที่แฟนของเอมี่หรือนางสาวอมาเรีย
ก็บอกว่ายาเสพติดที่ถูกยึดไม่ใช่ของเขา

แต่เป็นของเพื่อนที่นำมาฝากเอาไว้ ยืนยันว่า
ไม่เคยขายยาแต่จะเสพยาอย่างเดียว ไม่เช่นนั้นจะเอายามาไว้ที่บ้านทำไม

เขาก็ตอบว่าทั้งหมดเขาไม่ได้เป็นคนขาย

เชื่อว่าเป็นเพราะเพื่อนชื่อนัทเนี่ย

รู้สึกว่าตอนนี้เขามีการขยายผลไปใช่ไหม
แล้วก็ไปจับผู้หญิงคนนึงได้
แล้วผู้หญิงคนนั้นเขาก็มีการบอกว่า
ไปรับยามาจำหน่ายจริงจากบุคคลอีกคนนึง

คือไปรับจากคนนี้มาเหมือนกัน

ในที่สุดเนี่ยแต่กลับเอาไปขายให้กับสายตำรวจ
คือเรื่องของเรื่องไอ้เพื่อนตัวเองอะ
เอาไปขายให้กับสายตำรวจนะฮะ

หากตนเข้าคุกพร้อมเพื่อนคนนี้

เขาเพื่อที่จะหาละครละคร

ทุกค่ายไม่ใช่บอร์ดคาร์ดอย่างเดียว
ค่ายถ้าเด็กมีเรื่องยาเสพติด

ระบุเรื่องของการรักษาชื่อเสียง
ไม่สร้างความเสื่อมเสียให้กับบริษัทหรือว่าตัวงาน
หลังจากนี้เขาจะกลับตัวแล้วก็ขอโอกาส

ความคืบหน้าเมื่อเช้านี้ก็คือ
นายฮานาสจาคอปกับนางรำดวน

โอ้โหแบบพี่เขาบอกร้องไห้แบบว่า
ร้องไห้เหมือนเด็กเลยร้องไห้โฮออกมาตลอดเวลา
แล้วก็บอกว่าไม่พร้อมที่จะให้สัมภาษณ์ใดสื่อ

แม่ก็บอกว่าวันนี้เขาไม่พร้อมที่ให้สัมภาษณ์
ทางด้านคนใกล้ชิดของเอมมี่ที่เดินทางมาก็ได้เผยสั้นว่า

เพราะสภาพคุณแม่ตอนนี้คือหนึ่งช็อก

เขาอยู่ภูเก็ตเขามีรีสอร์ทเล็กอยู่ที่ภูเก็ต
ทางด้านทนายความครับของแฟนหนุ่มดาราสาว
ว่าจากที่การมีการพูดคุยกับลูกความของตนเนี่ย
ให้การยอมรับว่าเป็นเพียงแค่ผู้เสพ
คือทนายวันนี้ทนายเขาออกมายืนยันว่า
ลูกความของเขาเนี่ยเป็นเพียงแค่ผู้เสพ

ตนได้วางรูปคดีไว้หมดแล้วว่าจะสู้ยังไง
ตอนนี้ยังไม่มีพยานแล้วก็หลักฐานอื่น
ตอนนี้หลักฐานที่สำคัญอย่างที่คุณชูวิทย์กระมวลวิสิตพูดเลยว่า
มันเป็นไปได้ยากเนื่องจากว่าถ้าเขาบอกเขาไม่ได้ขายเนี่ย

ถุงที่ไว้แบ่งจำหน่ายเอาไว้ทำไม

หลักฐานจริงมีแค่ตาชั่ง

ทั้งนี้เชื่อว่าลูกความของตนไม่ได้กระทำคดี

ทั้งนี้เขาทายเขาเชื่อเลยว่า
ลูกความก็หน้าที่ของลูกทนายเขาก็ต้องเอาลูกความที่ดีที่สุด
เขาบอกว่าณเบื้องต้นตอนนี้เขาเชื่อว่าลูกความของตนเนี่ย

คงต้องมีการพูดคุยกับทางทนายของคุณเอมมี่อีกทีนึง

จะไม่มีการขอยื่นประกันตัวลูกความของตน
ในชั้นพนักงานสอบสวนนะฮะแล้วก็ในชั้นศาลจะไม่ยื่นประกันตัว
เนื่องจากมีการตรวจยึดของการได้จำนวนมาก
สารยื่นประกันไปเขาก็บอกว่า
เขาก็ไม่อนุญาตให้ประกันตัวอยู่แล้ว

ส่วนของเอมมี่จะยื่นประกันตัวหรือเปล่า

และเบื้องต้นได้มีการพูดคุยกับทนายของทางเอมมี่แล้ว
ได้ปรึกษาหารือกันเพื่อที่จะให้รูปคดีเนี่ย

ตอนนี้ เราต้องแยกสอบอะ นี่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่ายังไง แต่คุณชู
พี่บอกว่าถ้ายาเสพติดแล้วอย่างเงี้ยถ้าถ้าสู้แล้วผิดอะนานเลย เออถ้ายอมไปซะเนี่ยติดอะติดแน่ๆแต่ ว่าจะไม่นานถ้าถ้ายอมให้ถ้ายอมรับในในความผิดแต่ นี่เขาก็ ยังไม่บอกว่า เขาผิด เออ เขาเสพ อืม อืมนะแต่ว่า อืม ใช่ถูก ทนายเขาก็ยอมรับทนายเขายอมรับว่าเขาจะไม่เขา ไม่ขอเขาเขาไม่ประกันตัวแต่ทีนี้แ ต่เรื่องนี้มันมีประเด็นทำให้เกิดดราม่า
ตามไปอีกเยอะแยะมากมายเลยนะไม่ว่าจะเป็นดราม่าของการที่มีมีบางบางสื่อหรือบางอะไรก็ไม่รู้
อย่างที่ผมไปติดตามมานะได้มีการนำเสนอว่าถึงเรื่องราวของคนเก่า ที่เคยมีคดีแบบนี้แต่คดีมันจบไปแล้วแล้วเขาก็ฟื้นขึ้นมา

อย่างเงี้ยมันเหมือนไป เออ กลับมาทำงานแล้วด้วย
คนจำ ได้เลย เอา ง่ายๆคุณกำลังบอกทุกหลายๆสื่อ

ไม่ใช่หลายสื่อนะบางสื่อบางสื่อ
อ่าบางสื่อนะ ว่ากัน

คือใช้คำว่าธรณีพิโรธเลยนะครับ
แผ่นดินไหวน่าจะยังน้อยไปสำหรับการที่สูญเสียขณะนี้เนี่ยนะคะ
ตายกว่าสองร้อยศพแล้วนะฮะ
และยังไม่จบนะคะจำนวนนี้ยังมีอีกต่อไปค่ะ
เกิดขึ้นที่ใจกลางประเทศเม็กซิโกเลยนะคะ
ฆ่าชีวิตผู้คนพลเมืองไปแล้วกว่า สองร้อย ศพ
เมื่อวันที่ ยี่สิบ กันยาก็คือเมื่อสองวันที่แล้ว
สำนักข่าวต่างประเทศสองวันป่ะไม่ใช่ดิวันนี้
วันนี้ วันนี้วันนี้เมื่อวานแต่เหตุเกิดเนี่ยนะฮะ
เมื่อวันอังคารก็เมื่อวานนะฮะ นี่ดูสิ
ตามเวลาท้องถิ่นนี่คือแรงระเบิดจากที่
แผ่นดินไหวไปเจอแก๊สเข้าไปนะฮะ
แต่เวลาท้องถิ่นก็คือตีหนึ่งตีหนึ่งสี่นาทีเนี่ย
นี่ดูสิ แล้วก็ต่อเนื่องมาเรื่อย
เออตีหนึ่งหรือว่าตอนนี้มันเช้า
ตีหนึ่งตีหนึ่งของเขาถูกแล้วเพราะของเราเช้า
ของเราคือตอนตอนเช้าวันที่ยี่สิบ ทำไมฟ้าสว่างขนาดนั้นล่ะ
นั่นน่ะดิถ้าเราผิดพลาดประการใดขออภัยด้วย
เขาบอกว่า ศูนย์หนึ่งจุดสี่ศูนย์ นาฬิกานะคะ
ศูนย์กลางอยู่ที่ห่างลงไปใต้ดินห้าสิบเอ็ดกิโลเมตร

ซึ่งห่างจากกรุงเม็กซิโกซิตี้ไปร้อยกว่ากิโลนะคะ หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโล
แต่แรงสะเทือนเนี่ยทำให้เม็กซิโกซิตี้ซึ่งเป็นเมืองหลวงเนี่ย
ว้ายคุณพระช่วยถล่มกันขนาดนี้
ถ้าถล่มไม่หยุดนะเกิด after shock ขึ้นมาด้วย
สำนักข่าวต่างประเทศรายงานว่าแผ่นดินไหวระดับ เจ็ดจุดหนึ่ง แมกนิจูดเลย
ก็สูงมากเลยนะเขย่าพื้นที่ใจกลางกรุงเม็กซิโกซิตี้เนี่ยนะคะ
ทำให้สัญญาณของผู้รอดชีวิตเนี่ยแบบว่าน้อย
ตอนนี้ก็คือยังค้นหาอยู่แล้วก็เจอมากขึ้นมากขึ้นเรื่อย
คือคนตายเนี่ยเพราะว่าติดอยู่ในซากตึกที่ถล่ม
แล้วก็ตอนนี้ก็คือ สองร้อยสี่สิบแปด แล้ว แล้วก็ยังยอดนี้ก็ยังไม่หยุดนะฮะ อืม
ส่งผลให้ตึกสูงใจกลางเมืองสั่นไหวงนเงียนอย่างน่ากลัว

ประชาชนก็แตกตื่นหนีตายออกจากอาคารบ้านเรือนอยู่ตามท้องถนนเนี่ย

ครับ แล้วตายไปแล้วสองร้อย ใช่อันนี้คือคืออาหารอย่างนี้อาคารพื้นที่เนี่ยสี่สิบสี่หลังเนี่ยแน่นอนและล่าเป็นหน้ากองไม่เหลือซากของตึกสูงเลยเนี่ยนะฮะ
แล้วก็แฟลตสูงหกชั้นห้างสรรพสินค้าโรงงานต่างๆเนี่ยพังทลายเพราะนั้นก็เป็นเป็นที่น่าคิดว่า
ใต้ซากพวกนี้ยังมีคนที่ยังพอจะรอดชีวิตแต่ว่ายังช่วยเหลือทันไหม
แต่ละตึกที่ที่ถล่มถ้าสมมติเราดูจากคลิปที่เขาแชร์กันมาเนี่ยจะเป็นตึกใหญ่ๆห้างสรรพสินค้า ก็มันเมืองหลวงอะ
เป็นเมืองหลวง โรงงานระบบไฟฟ้าโทรศัพท์ถูกตัดขาดอย่างสิ้นเชิง
ประชาชนตอนนี้คร่าวเลยเนี่ยนะฮะสองล้านคนเนี่ยไม่มีที่อยู่ไม่มีที่อาศัยไฟฟ้าเลยไม่มีทั้งนั้น

ท่านประธานาธิบดีของเม็กซิโกก็ประกาศภาวะฉุกเฉินแน่นอนเลยนะฮะแล้วก็ยังขอความช่วยเหลือทั้งการแพทย์ต่าง
เขาก็ระบุว่าแผ่นดินเหตุนี้เป็นครั้งที่สองของประเทศนี้แล้ว
เพิ่งเกิดเมื่อเร็วนี้ไม่เกินสองปีคุณพันกว่าคนแล้วก็เกิดขึ้นที่เดิมเลยเนี่ยนะคะ

นี่หนักมากแล้วติดติดกันเหมือนกับทวีปที่เกยกันอยู่เนี่ยนะฮะ
เขาเรียกว่ารอยเขาเรียกว่า แผ่นที่เขาเรียกว่าเปลือกโลกเนี่ยมันเกยกันอยู่
ของคนอื่นเนี่ยเขามีสองของเราเนี่ยมีสอง เราของเราเนี่ยมีสองตรงมหาสมุทรอินเดีย อืม
แต่เม็กซิโกเนี่ยได้สามคืออเมริกาเหนือโคคอสแล้วก็แนวแปซิฟิก
ขอโทษค่ะถูกแล้วโคคอส
แผ่นดินไหวครั้งล่าสุดเนี่ยเป็นแนวโคคอสกระทบกัน

เม็กซิโกเนี่ยฟาดไปแล้ว สิบเก้า ครั้ง หนัก อืม
หนักเลยเนี่ยนะฮะระดับ หกจุดห้า แมกนิจูดเนี่ย

ก็อยู่ที่เมืองหลวงเพราะฉะนั้นก็ยังณเบื้องต้นที่เจอศพแล้ว
เหมือนเป็นคอคลอดอะนะเป็นรอยต่อของเหนือกับใต้เขานะประเทศนี้
คุณดู สองสาม อาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยเกี่ยวกับภัยธรรมชาติทั้งหมดอะ
พังทลายไปกี่กี่เมืองแล้ว นั่งนับดูสิ ตั้งแต่ พายุที่เขาบอกว่าอู้การก่อตัวเป็นพายุที่รุนแรงที่สุดเกาะ มันไม่ใช่ น้อยๆ แล้วอะ
หายไปเป็นเกาะเกาะใช่สิเกิดจากท้องพ่อท้องแม่เคยเจอไหมล่ะ
ทั้งพายุแล้วก็แผ่นดินไหว
มาที่กรุงเทพเลยดีกว่าฝนตกถล่มหนักนี่นะฮะ ถนนสายหลักนี่จมกันไปเลยนะครับ เมื่อวาน
หลายจังหวัดในภาคเหนือตอนล่างยังอ่วมน้ำท่วมอยู่
แต่ว่าโรงเรียนในพื้นที่ประกาศหยุดเรียนแล้วนะครับเพิ่มอีกสามวัน
ขณะที่กรมอุตุเองเนี่ยนะครับประกาศเตือนเกิดมรสุมตะวัน
และช่วงที่ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบหก กันยายนนะครับ

หลังฝนถล่มหนักในช่วงบ่ายนะครับ

จากอิทธิพลจากพายุทกสุรีนะฮะ
ส่งให้พื้นที่หลายจังหวัดโดยเฉพาะภาคเหนือเกิด
อุทธกภัยน้ำท่วมเมื่อวานนี้นะครับ
ที่จังหวัดสุโขทัยเนี่ยหลังน้ำในแม่น้ำยมเนี่ยนะฮะ
ลักท่วมพื้นที่บริเวณหัวสะพานข้ามแม่น้ำยมนะครับ

ขณะที่ระดับน้ำเริ่มลดลงนิดหน่อยนะครับ
แต่ทางโรงเรียนได้หยุดเรียนต่ออีกสามวันนะฮะ
โดยจะเปิดเรียนตามปกติในวันจันทร์ที่ ยี่สิบห้า กันยายนนะครับ

น้ำในแม่น้ำน่านเนี่ยที่ไหลผ่านอำเภอเมืองนะฮะ
ที่อำเภอบางมูลนาคสูงขึ้น
เนื่องจากมีมวลน้ำจากสุโขทัยแล้วก็พิศนุโลกเนี่ยไหลมาสมทบ

ทางเทศบาลเมืองพิจิตรได้ติดตั้งเครื่องสูบน้ำขนาดใหญ่ สี่ จุด
เตรียมสูบน้ำระบายลงสู่แม่น้ำน่านนะครับ

ควบคุมนะฮะระบบป้องกันน้ำท่วมกรุงเทพ

กลุ่มฝนเคลื่อนเข้าปกคลุมพื้นที่ที่กรุงเทพ

โดยนะครับมีฝนตกหนักปกคลุมพื้นที่เขตยานาวา
สาธรณ์นะฮะคลองเตยพระขนงนะฮะ
จากนั้นกลุ่มฝนก็ได้เคลื่อนเข้าไปปกคลุมแถวฝั่งธนบุรีนะครับ
แล้วก็อ่อนกำลังลงโดยฝนไปตก

ตกเวลาสักบ่ายสามโมงยี่สิบนะครับ
แล้วก็มีการเกิดน้ำท่วมขังเสมอฟุตบาท

ตอนบ่ายพี่เจอตอนบ่ายตอนเที่ยงบ่าย ถูกต้อง

วันนี้ยี่สิบเอ็ด
ใช่ไหมเขาบอก ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสาม นะร่องมรสุม
มาอีกแล้วใช่ไหมพาดผ่านภาคกลางตอนล่างภาคใต้ตอนบนภาคตะวันออก

ก็คือมาทั้งออกทั้งตก นั่นเอง อ้าว จะ แบ่งทำไม จะแบ่งทำไม ไม่ คุณนะ คนละ ก้อน ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบหกมีเหมือนกัน นะเพราะฉะนั้นมันโอกาสที่ น้ำจะท่วม ไม่ มันคนละอันกัน มันคนละ มรสุมกันอันนี้มรสุมแรก ผ่านไปมันอ่อน เออจะแบ่งทำไมก็งงเหมือนกันเขา เขียนมาเหรอเฮ้ยเหรอ
กำลังลงปุ๊บเดี๋ยวมามาอีกมรสุม จากเมื่อวานถึงยี่สิบสาม เออเขาบอกเนี่ยยี่สิบสี่ถึงยี่สิบหกจะขึ้นมาผ่านภาคกลางแล้วก็ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ มันจะขึ้นไปเรื่อยๆของมันมันจะเท่ากับการเดินทางของมันอะ
พี่คงงไหมเนี่ยยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสามก็มองผ่าน

อันนี้ก็ภาคกลางเหมือนกันแต่ไปตะวันออก
เฉียงเหนืออันนี้เขาบอกภาคใต้ตอนบนคือเป็นอย่างนี้ นี่แต่เออชอบชอบไลน์อันนี้จังเลยอะจะมีดาราคนไหนพ่วงด้วยทุกครั้งที่มีข่าวโดนยาเสพติดปุ๊บทำ
ทุกคนจะต้องมีบอกว่าเนี่ยเดี๋ยวจะเปิดเผยดาราที่มีส่วนเกี่ยวข้อง มันจะต้องเป็นอาชีพ
ดาราอย่างเดียวเหรอวะที่มีส่วนเกี่ยวข้อง เป็นอาชีพอาชีพอาชีพที่แบบว่าคนจับตามองมั้ง ไม่ใช่แล้วแบบว่าจะต้องแบบโดนไป
ก็ตรงนี้เขาก็ยังบอกว่าเอมี่เนี่ยมีดารามาซื้อเธอไหม
เขาบอกไม่เขาไม่รู้เรื่องเขาเสพอย่างเดียว

คุณหนุ่มเมื่อกี้มีคนบอกว่าฉันทาลิปสติกสีสวยของเมียคุณ

ช่วงหน้าชาวโซเชียลนี่งงเลย
โอเคล่ะอย่างที่เรารู้การะเทศะของคนไทยเรา
ว่าเวลากราบพระศพจะต้องแต่งตัวให้เรียบร้อยที่สุด

ถวายสการะให้พระองค์ท่านด้วยพระเกียรติสูงที่สุดที่เราทำได้
เมื่อวานนี้เขาบอกว่าชาวโซเชียลงงว่ามีคนคนหนึ่งแต่งตัวประหลาด เหมือนจะดี

เดี๋ยวคุณจะต้องดูแล้วก็ต้องใช้วิจารณญาณเองว่า เกิด
มันแปลกดีหรืออะไรยังไง

กลับมากับข่าวใส่ไข่ฮะ

พนักงานรถขยะเก็บเงินสองแสนคืนเจ้าของ
บอกไม่รู้เชื่อพี่ชายตายไปแล้วแล้วก็ซุกเอาไว้

สองประจำรถเก็บขยะอบตบางกลางที่นนทบุรี
เก็บเงินนะฮะ
ได้มีการเก็บเงินสองแสนเนี่ยนะฮะคืนเจ้าของนะครับ

เห็นเป็นกล่องไม่ได้ใช้ก็เลยนำไปทิ้ง
ไม่รู้พี่ชายเนี่ยเก็บเงินเอาไว้นะ
ที่จังหวัดนทบุรีนะนายยิ่งยศศรีเกต

เจ้าหน้าที่ประจำรถเก็บขยะอบตบังกลางเนี่ย

ที่เจอในถุงขยะไปส่งมอบให้กับร้อยตำรวจเอกสิงหา
พนักงานสอบสวนนะฮะเพื่อให้ช่วยตามหาเจ้าของบ้านเนี่ย
หรือเจ้าของเงินเนี่ยมารับเงินคืนไปนะครับ

ขณะที่ตนกับนายยิ่งยศเก็บขยะตามบ้านนะครับ
ประชาชนจนกระทั่งมาถึงบ้านหลังหนึ่ง
ในซอยบางกลางหกสิบสองนะฮะอยู่ที่จังหวัดนทบุรี
เก็บถุงขยะสีดำที่วางอยู่หน้าบ้านขึ้นมานะครับ

เพื่อคัดแยกขยะพบกล่องขนาดประมาณสักสามสิบคูณยี่สิบเซนนะฮะ
เมื่อเขย่าดูรู้สึกว่ามีสิ่งของอยู่ข้างใน

มีเป็นกล่องหลอดไฟซุกอยู่ข้างใน
เมื่อเปิดกล่องหลอดไฟออก

เป็นฉบับ หนึ่งพัน บาท สอง ปึกนะฮะ

บอกตอนแรกตนกับเพื่อนนึกว่าเป็นธนบัตรปลอม

ก็เลยตัดสินใจนำเงินไปมอบให้กับทางนางสาวสุวรรณาโลสมบูรณ์นะฮะ
ซึ่งเป็นนายกอบตบ้านกลางบางกลางนะฮะ

น่าจะเป็นของพี่ชายเจ้าของบ้านที่เสียชีวิตไปแล้ว

ก็เลยเก็บกล่องนี้นะฮะไปทิ้งขยะ

ขอรับเงินคืนกับทางเจ้าที่ตำรวจนะครับ

ลดเนอะจิตใจของเราจริง คือเขาบอกเขา
เข้าใจความรู้สึกของคนที่ทำของหายนะฮะว่า

ไปคืนให้กับเจ้าหน้าที่ตำรวจแล้วก็อยากจะฝากเตือนประชาชนนะ

รู้สึกว่าถ้าเกิดว่าเขาเอาไปคืนใช่ไหม
ถ้าเกิดเอาเขาไปคืนแล้วหาเจ้าของไม่ได้เนี่ย

และกฎหมายนะถ้าเราเราเก็บได้อย่างนี้

เป็นตัวอย่างที่ดีความซื่อสัตว์นั้นอยู่ได้กับทุกคน
อยากให้ผู้ช่วยรุดฉันได้ฟังข่าวนี้

ว่าคนเราเนี่ยจิตใจมันควรจะสูงส่งอย่างนี้

มดดำเอออยู่เป็นกลุ่มเป็นก้อนรักกัน
เอากลับมาอีกอันครับ
ซึ่งมีการพูดถึงกันเยอะมาก

คงจะสิ้นสุดวันที่สามสิบกันยายนนี้แล้ว

เรียกได้ว่าเยอะมหาศาลเลยจริง

แต่เมื่อที่ตอนนี้ชาวโซเชียลงงพอสมควร
เมื่อนุ่มเนี่ยแต่งเครื่องแบบเนี่ยประหลาดประหลาด

แฉภาพชายแต่งกายค่าราชการแบบงง

รองเท้าสีขาวเนี่ยมันก็คือทหารเรือ
ซ้ำติดยศกลับหัวกลับหางไปอีก

แท้ที่จริงก็คืออดีตตำรวจคุณ

พฤติกรรมของเขาเนี่ยคือต้มตุ๋น
วิ่งเต้นเข้าเรียนนายรงนายร้อย

หลังจากที่มีการเผยแพร่ภาพ
ชายเครื่องแต่งกายเครื่องแบบ
ว่าข้าราชการแบบผิดนะ

ไปหาแม่บ้างให้นางกลับไปหาแม่นางบ้าง

คือรองเท้าเนี่ยสีขาวคุณดูนะฮะ

แล้วก็สวมหมวกตำรวจ

จนกลายเป็นที่ถกเถียงในช่วงข้ามคืนเลยจริงๆ
ว่าผู้ชายคนนี้เฮ้ยใช่ข้าราชการจริงหรือเปล่า
ถ้าจริงทำไมถึงแต่งกายอย่างนี้ผิดเพี้ยนกันไปหมด

อีกทั้งสถานที่ดังกล่าวเอาจริงนะ

ที่มีการดูแลควบคุมแน่นหนาของเจ้าหน้าที่ทหารตำรวจ
คำถามเข้าไปได้ยังไง อืม
ล่าสุดรายงานเพิ่มเติมว่าผู้ใช้งาน เฟซบุ๊ก รายหนึ่งได้เปิดเผยข้อมูลว่าระบุว่า
ชายในภาพดังกล่าวเนี่ยเป็นอดีตนะเป็นอดีตตำรวจ
จ่าสิบตำรวจที่โดนไล่ออกไปแล้ว

ตุ๋นคืออย่างนี้ผมผมว่า ผมอธิบาย ต้มตอนเป็นตำรวจเลยเหรอ

ในมุมของผมนะที่เขาเข้าไปได้ยังไงอันนี้

สุภาพพูดถึงแต่ในรายละเอียดมันผิดนั่นแหละ

ก็จะมีคนเอาไปได้อีกห้าสิบคน

ก็จะมีป้ายผมว่าเนี่ยเป็นหนึ่งในนั้น
เพียงแต่ว่าเข้าไปเนี่ยแล้วแต่งตัวแบบนี้

ถูกถูกไหมฮะรวมถึงหลายคนก็งงว่าเอ๊ะ
แล้วทางเจ้าหน้าที่เองพอเห็นคนนี้ไปแต่งตัวแบบนี้
ไม่ได้ สะดุดตาบ้างเลยเหรอว่าเขาแต่งตัวไม่ถูก
เจ้าหน้าที่ถ้าไม่ได้เป็นข้าราชการตำรวจทหาร

อย่างที่เราจะมีชุดเข้าเฝ้ากันอยู่แล้วชุดแบบว่า

คือในที่สุดคนก็เชื่อไหมว่าสังคมออนไลน์จะเร็ว
พฤติกรรมของเขาที่ก่อนโดนไล่ออกจากตำรวจนี่ก็คือ
ทินเทียร่าสิบแปดมงกุฎนะฮะคือเอาง่ายๆหน้าที่เนี่ยก็คือมีพฤติกรรมเนี่ยต้มตุ๋นอยู่แล้ว
หลอกวิ่งเต้นว่าจะเข้า ใครอยากจะเข้าเรียนตำรวจตำรวจ ต้องวิ่งเต้นกับเขานะฮะ อ๋ อ
แล้วก็ทุกวันนี้ ยังไม่ได้มีการยืนยันว่าชายดังกล่าวเป็นอดีตตำรวจจริงหรือเปล่าก็
มีแต่สังคมออนไลน์เขาแชร์กันแต่ความจริงวันนี้ยังไม่มีใครออกมายืนยันว่า
ผู้ชายคนนี้คือใครแล้วก็เป็นตำรวจอดีตตำรวจจริงหรือเปล่า
แบบนี้จะมีความผิดไหม มีสิคะแต่งกายคล้ายแต่งกายคล้ายเจ้าพนักงาน
แต่งกายเลียนแบบเจ้าพนักงาน ถ้าไม่มีสิทธิ์ใส่ไม่ได้ เออ แต่ว่าตามไม่ยากนะอย่างเงี้ย
ไม่ยากแต่ก็อยู่ที่ว่า ความตั้งใจด้วยแหละนึกออกป่ะว่าตั้งใจการละเทศะหรืออะไรอย่างนี้
แต่ถ้าสมมุติความถูกต้องจริงนะวันนี้ที่คนก็พูดกันคือการละเทศะ
คนไทยเหมือนจะโกรธว่างานนี้เป็นงานสำคัญที่สุดของประเทศไทยเราแล้วทำไมแบบว่า

ถูกก็ต้องไปดูเจตนาเขาอาจจะถ้าสมมติบอกว่าวันนี้สติฟั่นเฟือนล่ะ
ก็อีกเรื่องหนึ่ง ถูกไหม ก็หรือหรือแบบว่าวันนี้คือตัวเองอยาก
จะมีถ้าสมมุติเขาตอบมาว่า วันนี้เขาอยากจะมีโอกาสเข้าไปกราบพ่อหลวง คือเขาได้เข้า
ที่ Talk of the Town ถูกต้องตอนเปิดนี่อลังการมากเลย

ชมกันค่ะใครที่ชอบคอนโดพลาดไม่ได้ค่ะ
มหานครตึกระฟ้าที่สูงที่สุดในประเทศไทย

โดดเด่นด้วยดีไซน์ที่สะดุดตา
ล้อมรอบไปด้วยกระจกราวกับลอยอยู่บนฟ้า

ให้แก่ผู้พักอาศัยคอนโดมิเนียมซุปเปอร์ลักชัวรี่
ด้วยความสูงที่เหนือกว่าตึกอื่น

ทำให้เห็นวิวที่สูงและสวยที่สุดในประเทศไทยค่ะ
และบริการที่เพียบพร้อมสมบูรณ์แบบ

แบรนด์โรงแรมระดับ ห้า ดาว

โดยมีห้องพักสุดหรูทั้งหมด สองร้อยเก้า ห้อง
ขนาดตั้งแต่ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ถึง แปดร้อยสี่สิบสี่ ตารางเมตร

ที่ใช้การเล่นระดับของพื้นที่

คือส่วนของห้องที่ล้อมรอบด้วยกระจกสามด้าน
มองเห็นวิวได้ สองร้อยเจ็ดสิบ องศา

จะมีเฉพาะห้องที่ตรงกับพิกเซลเท่านั้น
พร้อมการออกแบบเพดานให้สูงเป็นพิเศษ
จึงมอบความรู้สึกโอโถงและโปร่งสบายค่ะ
นอกจากนี้ยังมีสิ่งอำนวยความสะดวกครบครัน
ทั้งคลับลาวส์พื้นที่สำหรับการสังสรรค์จัดเลี้ยง
ฟิตเนสเซ็นเตอร์สระว่ายน้ำกลางแจ้ง
ห้องซาวน่า ห้องฉายภาพยนตร์ส่วนตัว สิบสอง ที่นั่ง
ตลอดจนรูมเซอร์วิสแม่บ้านทำความสะอาดมาตรฐานโรงแรมห้าดาว
และยังสามารถเลี้ยงสัตว์เลี้ยงไว้ภายในเลสซิเดนได้อีกด้วย
ราคาเริ่มต้นที่ หกสิบห้า ล้านบาท ไปจนถึง ห้าร้อย ล้านบาท
ราคาเฉลี่ยตารางเมตรละ สี่แสนเก้าหมื่น บาท

ถ้าตึกนี้สำเร็จสมบูรณ์จะถือว่าเป็นตึกที่สูงที่สุดในประเทศไทย
ตอนนี้นะตอนนี้นะ วันนี้ พักก่อนคุณพระดำ
เดี๋ยวช่วงหน้าข่าวดารา หมากปรินส่อแววไม่คืนดีกับมิ้นท์ชาลิดาเหรอ ยังไงฮะ
เขาบอกดีแบบว่าล่มแล้วล่มเลยว่ะ
เขาชื่อแก๊งล่มไงแก๊งนี้ ใช่เหรอ?
เดี๋ยวคุณอ่านคุณไม่มีสิทธิ์มานะ Innocent.
เดี๋ยวกลับมาเดี๋ยวกลับมา
โอเคนะครับมาคุยเรื่องนี้ก่อน

ตามข่าวนะฮะหมากปรินนะครับส่อแววไม่มีวันได้คืนดีกับมิ้นท์ชะลิดา
พูดชัดแก๊งล่มล่มแล้วล่มเลยนะครับ
เรียกได้ว่าชัดเจนแบบสุดนะฮะสำหรับพระเอกหนุ่มหมากปรินนะครับ
หลังผู้สื่อข่าวถามถึงภาพถ่ายร่วมเฟรมของนางเอกสาวมิ้นท์ชาริดากับคิมเบอรี่

งานปาร์ตี้สละโสดของว่าที่เจ้าสาวมากกี้ราศีนะครับ
เมื่อหลายวันก่อนนี้จนหลายคนเนี่ยลุ้นให้ทีมนักแสดงแก๊งล่มเนี่ยกลับเข้ามารวมกลุ่ม return กันเร็วๆนี้นะครับ
แต่ว่าล่าสุดนะครับคุณหมากปรินเนี่ยก็มีการให้สัมภาษณ์ถึงเรื่องนี้นะครับ
เรื่องนี้ไม่มีอะไรก็ปล่อยน้องเข้าไปดีแล้วที่มีภาพดีออกมานะฮะ
ส่วนทุกอย่างจะกลับมาดีเหมือนเดิมหรือไม่นั้นตนไม่ทราบ ตนยอมรับว่าก็ได้คุยกับคิมเรื่องนี้ จ้ะ
แต่มันไม่มีอะไรเลยจริงๆส่วนแก๊งล้มส่วนแก๊งล่มนั้นล่มแล้วล่มเลยตามชื่อ
ตนบอกไปหลายครั้งแล้วแต่บางส่วนเราก็อยู่ด้วยกันอยู่นะฮะ
ซึ่งงานนี้นอกจากหนุ่มหมากเนี่ยนะฮะก็ยังได้ตอบถึงกระแสวิจารณ์ดราม่านะฮะถึงภาพถ่ายของคิม
ที่ขึ้นไปนั่งอยู่บนหลังคารถนะครับโดยเผยว่าเรื่องนี้ก็ไม่มีอะไรเหมือนกันนะฮะ
ตนเป็นคนชอบถ่ายรูปแล้วก็เห็นว่ารูปมันสวยดีส่วนที่คนเข้าไปตอบนั้นตนก็ไม่ได้ตอบตามนะฮะ
เรียกว่าตนก็ไม่อยากจะให้เรื่องนี้เป็นการเล่นกับความเชื่อ
ส่วนคิมเองก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรนะครับ
เขาเองก็เข้าใจ ตนก็เลยลบรูปไปจะได้ไม่ต้องมีปัญหาอ๋อ
หรือว่าไปนั่งบนหลังคาไม่ถือเหรออะไรอย่างนี้
ก็ไปเป็นเรื่องไปแต่ก็ไม่ได้เข้ามาติอะไรมากมายนะ

คนที่เรารักแล้วเราเคารพครับพี่ครับน้อง ผมก็ไม่ถือ

คนเขาถือเพราะว่าเขามีแม่ย่านางอะไรอย่างนี้

บางทีก็มีผู้หญิงมาขี่คอขี่อะไรก็มีบ้างไง

ไม่ถามใช้มองหน้าเอา

ครับผมไม่มีอะไรก็ปล่อยเข้าไปครับ
ตามนั้นก็ดีแล้วที่ดีแล้วที่มี
ภาพดีๆออกมา หลายคนก็มองว่าเอ้ยทุกอย่างมันจะกลับมาดีแล้วนะ
ไม่รู้ เราได้คุยกับคิมไหม

บอกไปหลายครั้งแล้วครับว่าตามชื่อ

แต่ว่าบางส่วน

ชื่อมันก็เป็นอัปมงคลอยู่แล้วอะเนาะ
ก็ถ้าจะเปลี่ยนก็คือ
ก็คงไม่ได้ใช้คำว่ากั้งล่มอีกแล้วแหละ
เพราะว่ามันไม่ดีเป็นลางไม่ดีเนาะ

ให้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ไม่สะดุดเลย ไม่ได้สะดุด
ไม่ จะร้องไห้

อ๋อคือทำไมรูปนั้นน่ะดูแบบว่าดีกันแล้วเหรออะไรอย่างนี้
เขาก็พูดเล่นว่าคงหกล้มมั้ง
จริงไหมหรอกลูกจะหกล้มได้ไงล่ะรูปอย่างนี้แม่

ขอแสดงความยินดีกับคุณนุ้ยสุจิราอรุณพิพัฒน์ด้วยนะฮะ
ดาราพิธีกรชื่อดังให้กำเนิดลูกชายคนที่สองแล้ว
ด้วยวิธีผ่าคอ

ใช่ด้วยวิธีการผ่าคลอดเนี่ย
เมื่อเวลาประมาณสักบ่ายสามโมงที่โรงพยาบาลรามาธิบดี
สำหรับน้องระพีเนี่ยมีน้ำหนักตัวแรกเกิดเนี่ย สองพันเจ็ด ร้อย สามสิบหก กรัม ชื่อน่ารัก
สุขภาพแข็งแรงทั้งแม่และลูกนะปอนอยู่ด้วยปอนอยู่ด้วย
นุ้ยนี่มันทำรายการตั้งแต่พบหมอลามาจนคลอดลูกทุกคน

คนเลยครับ

นะมาโอเค เวลาหมดอีกแล้วพรุ่งนี้ไม่งดนะคะ
พรุ่งนี้กลับมาเจอกับข่าวใส่ไข่ได้ใหม่นะฮะ พรุ่งนี้มาเร็ว